ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับ
เรื่องที่ญาติของนายนิดพิจิตอาจอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นชาววิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ได้ร้องขอความเป็นธรรมเข้ามาทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิป
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าในนิดพิจิตอาจเนี่ย
ไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติดกว่า สองพัน เม็ด
บ้านอยู่เพชรชบูรณ์แต่ไปโดนคดีที่ ท้องที่ของสพบรบือจังหวัดมหาสรคามนะครับ
เราก็นำเสนอข่าวมาหลายวันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำนานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
พยานหลักฐานต่างก็อย่างที่ทราบนะครับในคืนวันเกิดเหตุที่ตำรวจ ไปทำคดีต่อจากฝ่ายปกครองนะครับ
ในการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะแล้วก็ให้ไปล่อซื้อก็มีคนขี่จักรยานยนต์เอายาเสพติดมาส่งในคืนวันนั้น
กลางวันเนี่ยไปจับได้ก่อนนะกลางคืนก็ให้รอซื้อแต่ปรากฏว่าคนที่ขี่จักรยานยนต์เอามาส่งเนี่ย หนีไป
ค่ะ นะฮะอันนี้เป็นภาพเก่านะครับในวันเกิดเหตุนะครับที่ไปจับกลุ่มพวกแก๊งค้ายานะครับ
ทีนี้คนที่ขี่จักรยานยนต์หนีไปเนี่ยพวกเนี้ยที่เป็นผู้ต้องหาชุดแรกที่ถูกจับเนี่ย
บอกว่าสั่งยาเสพติดทางโทรศัพท์ แล้วก็มีการ เสิร์ชดูจากลงจากไลน์จากเบอร์โทรเนี่ย
ชื่อนิด ค่ะ ดูเบอร์โทรไปแต่เขาใช้นิดผู้น้ำร้อน ดูหมายเลขโทรศัพท์
ปรากฏว่าอ้าวนายนิดพิจิตอาจนี่ อืมเป็นคนจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
ก็เลยถูกควบคุมตัวดำเนินคดีไปนะครับ ฝ่ายปกครองเป็นคนไปควบคุมตัว
แต่ก็ส่งเรื่องต่อไปที่ตำรวจสพบรบืออืมแต่ญาติเขาบอกว่าคืนวันนั้นน่ะ
นายนิดอยู่เพชรบูรณ์ อืมไอ้โทรศัพท์หมายเลขนี้เลิกใช้ไปโอ้โห
ปีสองปีแล้ว ใช่บอกโทรศัพท์ถูกรถไถนาทับมันพัง
ก็เนี่ยมีรับซื้อของเก่ามาที่พื้นที่ก็เลยแลกกันไป
ขายแลกถังอะใช่อ่าก็ไม่รู้ใครเอาไปใช้ค่ะทีนี้พอมีการไปยื่นเรื่องเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านทางผู้ราชการจังหวัดมหาสรคามด้วยนะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสรคามด้วย
จะพิจารณาสำนวนคดีใหม่ แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องการประกันตัวในช่วงของ
การทำสำนวนของพนักงานสอบสวนช่วงนี้ที่ถูกฝากขังอยู่นะครับ
วันนี้ทนายความไปยื่นคำร้องต่อสารเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวในนิด
พิจิตรอาจวัยสี่สิบแปดปีนะครับ โดยระบุว่ากระบวนการออกหมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมาย
รวมถึงมีการเขียนบันทึกการจับกลุ่มอันเป็นเท็จไม่ตรงกับความเป็นจริง
ที่บอกว่าชุดจับกลุ่มบุกเข้าไปจับกลุ่มในนิดที่ริมถนนเทศบาลมหาสรคาม
แต่ความเป็นจริงแล้วคือในนิดมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเองไม่ได้ถูกจับกลุ่ม
ซึ่งศาลวันนี้ได้ไต่สวนด้วยการเบิกตัวในนิดมาจากเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเพื่อมาซักถาม
พร้อมกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วก็พนักงานสอบสวนชุดใหม่
ที่ภูทรจังหวัดมหาสรคามตั้งขึ้นมามีการซักถามอย่างละเอียดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ถิ่นที่อยู่อาศัยช่วงตอนเกิดเหตุสารใช้เวลาไต่สวนอยู่ห้าชั่วโมงกว่า
หลังจากนั้นนะครับเมื่อมีการไต่สวนสอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
พนักงานสอบสวนแถลงต่อสารว่าหลังสอบปากคำพยานแล้วการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมด
ที่เป็นบินเงินสดที่นายนิดไปทำธุรกรรมช่วงวันที่สองถึงสี่เมษายน
โดยเฉพาะการสอบปากคำนายชาญชัยศูนย์จันทร์ผู้ต้องหาคนแรก ที่ไปสอบปากคำที่เรือนจำเพิ่มเติม
ยืนยันว่าลายเซ็นที่กำกับภาพถ่ายในนิดที่เคยใช้ยื่นขอสารอนุมัติหมายจับนั้น
หลัดอำเภอเป็นคนนำมาให้เขียนพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยเห็นหน้าในนิด
หรือติดต่อพูดคุยกับนายนิดแต่อย่างใด
ทำให้พนักงานสอบสวนเชื่อว่าในนิด ไม่ได้ทำความผิดในคดีนี้
จึงมีความเห็นไม่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
ส่วนประเด็นสำคัญที่สารนำมาพิจารณาคือหลักฐานการใช้โทรศัพท์
ในการติดต่อซื้อขายยาเสพติดและบันทึกการจับกลุ่มตัวของนายนิด
ที่สพบรบือจัดทำขึ้นโดยมิชอบ
เพราะไม่ได้มีการจับกลุ่มในนิดริมถนนเทศบาล
แต่ในนิดมาพบตำรวจตามหมายเรียกเอง
สารพิจารณาอย่างละเอียดนะครับจากคำเบิกความทั้งหมด

แม้พนักงานสอบสวนจะไม่คัดค้านประกันตัว
แต่คดีนี้ของกลางมีจำนวนมาก ค่ะ
หากให้ประกันตัวไปอาจมีพฤติการหลบหนี
ไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิม
จึงมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว

โอ้โหวันนี้ทางภรรยากับนายนิดก็สวมกอดกันร้องไห้เลยนะครับ
บอกว่าก็คงต้องไปหาทางยื่นขออุทธรณ์ต่อครับ

ขบวนการของเราเนี่ยตอนนี้นอกจากเรายื่นคำร้อง
ขอให้ศาลได้พิจารณาปล่อยชั่วคราวแล้วนะครับ
เรายังได้ทำการ รวบรวมเอกสารหลักฐานขอ ขอความเป็นธรรม
ไปยัง ผู้บังคับการตำรวจภูทรมหาสารคาม
แล้วก็เตรียมเอกสารที่จะยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม
ต่อทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ ในลำดับต่อไป
เพื่อกำชับ และเพื่อขอความอนุเคราะห์จากท่านให้
ในการ รวบรวมถ้อยคำสำนวนให้มันรอบครอบกว่านี้
ภรรยาในนิดบอกว่าก็เคารพคำสั่งของศาลนะครับ
แต่ก็คงต้องเดินหน้าสู้ต่อในการขออุทธรณ์
ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
เพราะมั่นใจในตัวสามีว่าไม่ได้ทำความผิดในครั้งนี้
หวังค่ะ เพราะว่าคนดี ต้องมาอยู่แบบนี้ค่ะ บอกว่าสู้ต่อเดี๋ยวยังไงพวกเราก็ไม่ท้อ เราจะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
ญาติญาติก็เดินทางกลับวิเชียนบุรีนะครับวันนี้แล้วก็คงต้องรออีกสักสองสามวันในการให้ทนายความเขียนคำร้องขออุทธรณ์คำสั่งนะครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อแต่ว่าก็มีรายงานนะครับที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปติดตามคดีเนี่ย
บอกว่าคดีนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเพราะว่าการสอบปากคำพยานทั้งหมดรวมถึงผู้ต้องหาคนแรกที่เคยซัดทอดในนิด
ตอนนี้เปลี่ยนคำให้การว่าถูกบังคับ บอกว่าถูกบังคับจากปลัดอำเภอนะ ให้เขียนซัดทอดถึงในนิด
แต่เมื่อวานทางฝ่ายปกครองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยพูดไม่เคยเขียนนะเป็นฝ่ายตำรวจนั่นแหละ
ใช่ที่ไปทำสำนวนเออมันก็เลยงงงกันอยู่อ่านะแต่เอาเป็นว่าทางตำรวจคาดว่าจะใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐาน
สรุปสำนวน ในสักประมาณสองสัปดาห์นี้ ซึ่งก็คงจะสรุปสั่งไม่ฟ้องในนิด
นิดก็จะได้รับการปล่อยตัว ค่ะก็คงเป็นไปตามลำดับขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายนะคะ